สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่ เป็นความ ตั้งใจค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ แค่นั้นค่ะ ที่หนูมา ใช่ไม่ได้ ตั้งใจเหรอคะ

ไม่มีความตั้งใจถ้าหนูตั้งใจหนูจะหนีไปค่ะนี่หนูหนูสำนึกผิด หนูสำนึกผิดหนูถึงกลับมามอบตัว
ไม่ได้ตั้งใจแต่ก็ฆ่าตายไปแล้วค่ะขอความเป็นธรรมให้น้องแอ๋มนะคะขอความเป็นธรรมมากๆค่ะตอนนี้
ธรณ์ฮะอุทธรณ์ฮะน้องเขาก็ถามว่าจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าก็จะอุทธรณ์ให้
คือว่าตอนที่คนเห็นลงรถไปซื้อเชือก
กับตอนที่คนเห็นลงรถไปซื้อถุงและอุปกรณ์อื่นเหล่า
นี้เงื่อนเวลาเหล่านี้จะบอกได้ว่าไตรตรองหรือไม่
ใช่มันมีความสัมพันธ์กันหมด
ว่ามันสอดรับกันไหมตรงกันไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เราคุยกันไปหนึ่งรอบแล้วนะคะแต่ว่าในรายละเอียดน่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะอุทธรณ์แน่นอนนะคะทางฝั่งโจทก์จะอุทธรณ์แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข้อหา นะคะเพราะว่าสิ่งที่โจทก์ต้องการจะสู้เนี่ยเพื่อให้ไปถึงข้อหาว่าฆ่าโดยไตร่ตรองนะคะซึ่งศาลชั้นต้นที่ลงเนี่ยคือลงฆ่าโดยเจ
ตนา ในขณะที่นอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีการอุทธรณ์ในการเพิ่มโทษด้วย เพราะว่าศาลท่านลดโทษให้ในขณะที่เมื่อวานนี้ที่ทนายนพดลบอกเราเนี่ยนะคะ คือว่าดูแล้วไม่สำนึกแต่ที่สารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน แต่มันมีภาษากฎหมายอื่นๆอีกนะที่คุณผู้ชมดูในรายการเราเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ขอมาทบทวนอีกครั้ง เงื่อนเวลา

ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณโคราชสระบุรีแล้วแหละ นะอ่าค่ะทนายประพลดิฉันเรียงแบบนี้เมื่อวานคุยกันมันพันกันอยู่หลายเรื่อง เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าถ้าไหนเป็นข้อต่อสู้บอกข้อต่อสู้นะคะอันไหนเป็นที่ศาลพิเคราะห์บอกศาลพิเคราะห์นะคะ ดิฉันไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาอย่างนี้ค่ะตกลงแล้วที่บอกว่าน้องแอมตายเพราะว่าขาดอากาครับผม ครับ ครับผมครับ ศหายใจเนี่ยในศาลเนี่ย ที่ต่อสู้กันและศาลตัดสินแล้วเนี่ยบอกชัดไหมคะว่าที่ขาดอากาศหายใจ
แล้วก็ เสียมเสียมขุด

ครับแล้วแล้วพอพอเอาขึ้นมาบนรถปั๊บเนี่ย

ตัวน้องแอ๋มเนี่ยโดนโดนเชือกมัดที่เท้าทั้งสองเท้า
แล้วก็โดนโดนเชือกมัดที่ที่ที่แขนไฟไปแล้วนะ

คือก็คือโดนมัดทั้งแขนทั้งทั้งเท้าแล้ว อ่า
แล้วก็จำเลยที่หนึ่งก็คือเปรี้ยว

คือคือนั่งทับกดแล้วก็เอาถุงดำมัดที่คอ
จำเลยที่สองนี่เอิญเนี่ยเป็นคนกดเท้าอีก

แล้วก็ส่วนจำเลยที่ห้าเนี่ยคือแจ้
เป็นคนจับมือไพ่หลังแล้วกดลงกระเบาะ

แล้วก็ประมาณสักระยะหนึ่งปรากฏว่าจำเลยที่ห้าก็อุทานขึ้นมาว่ามันตายแล้ว

อันนี้คือคือการนำสืบของโจทย์และศาลก็พิเคราะห์และอ่านอ่านตามนี้

จำเลยสู้บอกว่าอยู่บนรถเนี่ยมีการตีกันเพราะ
พอมีการตีกันตีกันเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนกับว่าโอเคล่ะ
ทางด้านเอิญก็กดไว้เหมือนกัน
ทางด้านแจ้ก็ไพ่หลังไว้
แล้วก็ระหว่างระหว่างนั้นก็จะเป็นการทะเลาะกันตีกันระหว่างเปรี้ยวคือนั่งอยู่ค่อมค่อมตัวของน้องแอม
และน้องแอ๋มปรากฏว่าเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเอามือไปกดที่จมูกหรือปากเนี่ย

แต่เอามือไปกดที่ปากตาย

ระหว่างที่จะตัดแขนเนี่ย

คือจำเลยตั้งใจที่จะหั่นเป็นชิ้นเล็ก
เล็กนะฮะเพื่อสลายเพื่อเพื่อให้มันย่อยที่สุดนะฮะ
และระหว่างที่ระหว่างที่จะตัดแขนตัดแขนแล้วก็ตัดลำตัวก่อนเนี่ย
ปรากฏว่าณขณะนี้เริ่มเกิดความกลัว
กลัวหน้าของผู้ตายก็เลยเอาถุงดำมาผูกไว้

ที่ทนายเล่ามาชุดแรกเนี่ยคือทางฝั่งโจทย

ในขณะที่เล่าเรื่องที่สองเนี่ยคือทางฝั่งจำเลยที่สู้
เพราะฉะนั้นตกลงแล้วชัดเจนในศาล
สารท่านพิเคราะห์แล้วใช่ไหมคะว่า
ขาดอากาศหายใจจากถุงดำ
จากถุงดำมัดที่ลำคอเนี่ยฮะจะมี
จะมีแพทย์จะมีแพทย์ผู้ที่ชนสูตรพลิกศพ

จากถุงดำไม่ได้ตายจากขาดอากาศหายใจ
หรือว่ากดลงที่จมูกทับจมูกกับปากเนี่ย
เพราะว่าตรงนี้จะไม่มีในโพงจมูกหรือว่าปากลงไป
ถึงถึงถึงเส้นหายใจหายใจในหลอดลมเนี่ย
จะไม่มีรอยกดทับหรือว่ารอยช้ำ
แม้กระทั่งเส้นโลหิตฝอยก็ยังไม่แตก
ปกติคนเลือดจมูกแตกนี่เล่นเส้นโลหิตฝอยแตก
ก็คือไม่สาเหตุการตายไม่ได้ลงมาจากไม่
ไม่มีอากาศหายใจจากส่วนจมูกลงมา
อันนี้คือพิเคราะห์ถูกไหมคะคือในศาลพิเคราะห์ว่า

เพราะฉะนั้นในศาลเนี่ยชัดเจนได้ข้อสรุปว่า
ตายเพราะถูกถุงดำรัดคอจนขาดอากาศหายใจ
ครับแล้วก็เจือสมกับคำคำคำรับสารภาพของของจำเลยที่สี่นายวศิน ว่า

ลงไปซื้อถุงดำแล้วค่อยเดินขึ้นกลับมาแล้วก็มาผูก
แล้วก็อีกสักระยะหนึ่งตัวคนที่คนคนที่บอกว่าจำเลยที่ห้าพูดนี่ก็คือ
บอกว่าตายแล้วเนี่ยคนที่ได้ยินและให้การไว้ก็คือวสิน

ซึ่งเท่ากับที่ทนายนพดลเล่ามากำลังจะบอกว่าสองเรื่องที่ถูกเล่าโดยโจทย์กับจำเลย

เหมือนกับคนที่มาช่วยชี้เนี่ยกลายเป็นวสิน
คือเป็นหนึ่งในจำเลยมาช่วยชี้ว่ามันเป็นไปตามที่โจทย์นำสืบถูกไหมคะ

หลวงพ่อสินรู้ตัวไหมว่าตัวเองให้การต่างจากเพื่อนอะ คือ
คือวัดสินนี่ก็ให้การตามที่เห็น

อันนี้ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเลยป่ะคะตั้งแต่ชั้นตำรวจ
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในการเอาศพในการเอาผู้ตายขึ้นรถมันมีวงจรปิด เห็นตั้งแต่ตอนเราขึ้นแล้วตั้งแต่ไปวนอยู่แถวหอพักก็เห็นแล้ว แล้ว
ก่อนที่ผู้ตายจะขึ้นมาบนรถครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
วันนี้วันนี้พอขึ้นรถแล้วไปจุดไหนบ้างเนี่ยปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือทุกวันเนี่ย มันจะสามารถเช็คได้ถ้าเปิดเครื่องมันจะเช็คได้ว่า ไปที่จุดไหน

งั้นไปต่อเรื่องกล้องวงจรปิดกับสัญญาณโทรศัพท์ว่าไปที่ไหนบ้างกล้องวงจรปิดกับโทรศัพท์เนี่ยช่วยชี้ว่าอะไรคะ
ก็เห็นฮะเห็นแล้วก็เห็นเห็นตั้งแต่เอาว่าเห็นเห็นเห็นทุกตอน ที่ที่เคลื่อนไหวกัน ที่ที่อยู่ระหว่างมีกล้องวงจรปิดนะฮะมันจะเป็นระยะเวลามัน นะฮะ ค่ะ
เห็นแล้วก็เขาก็จะทางตำรวจเขาก็ให้คนที่เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมทำงานด้วยกันนะ มาชี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโชคดีว่า ในวันดังกล่าวนั้นนะพยานที่มาชี้เนี่ยเป็นพยานที่ทำงานด้วยกันและในคืนนั้น
ที่ร้านเหล้าร้านดนตรีที่ขอนแก่นที่กลุ่มกลุ่มเปรี้ยวเนี่ยไปเห็นแอมเนี่ยก่อนจะมาวางแผนกันที่ร้านลาบเนี่ย ชุดพยานที่เขาอยู่ที่นั่นพอดี แล้วแล้วแล้วพอกล้องมันแทงเข้าไปเขาก็จำเสื้อได้ ไม่

ทีนี้เข้าใจค่ะที่ฉันขอกลับมาที่ถุงดำก่อนนะคะคือที่ศาลท่านตัดสินแล้วไม่ได้ลงไต่ตรองเนี่ยเรื่องเงื่อนเวลามีผลเข้าไปด้วย
สารไม่ฟังจำเลยใช่ไหมคะที่บอกว่าที่บอกว่า กลัว

คือสรุปว่ามันชัดแล้วว่าถุงดำผูกแล้วทำให้ตาย

มันของจริงเลยนะฮะ ทีนี้ที่ทนายเล่าให้
ฉันฟังเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะบอกว่าจังหวะก่อนจะเกิดการซื้อถุงดำ

คือรถคันที่ว่านี้แอ๋มขึ้นมาแล้วรถคันที่ว่านี้เนี่ยมุ่งหน้าออกนอกเมือง
คือที่มันเป็นการไต่ตองนะฮะ
คือมันเป็นการไต่ตองก็คือมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะเรื่องราวนะ
เรื่องราวเรื่องบาดหมางกันมาก่อนและตอนนั้นเนี่ยจริงแล้วตัวตัวน้องแอ๋มเนี่ย
ไม่ได้ไปไปไปเป็นว่าเป็นผู้เสพยาเสพติดแต่บ๊อบบี้อะคนคนที่เป็นแฟนแอมเขาเป็นแฟนทอมอะ
ปรากฏว่าไปติดเสพพอติดเสพมันพรบยาเสพติดมาตราร้อยทับสองเนี่ย
ถ้าคุณขยายผลไปจับผู้เครือข่ายคนที่ขายให้คุณได้ คุณก็จะรับโทษนะฮะได้รับ

จะบอกว่าการซัดทอดทำให้เกิดความเคืองกันระหว่างกลุ่มเปรี้ยวกับแอ๋มถูกไหม
วันนี้พอแล้วการลงโทษปรากฏว่าแอ๋มเนี่ยบ๊อบบี้เนี่ยไม่รู้หรอกว่าบ้านเปรี้ยวตรงไหนแต่แอ๋มรู้
ก็เลยพาไปที่หน้าซอยที่ที่หมู่บ้านที่ที่เปรี้ยวอยู่แถวริมบึง
แล้ววันนี้เข้าไปในบ้านไม่รู้หลังไหนก็เลยโทรศัพท์หา

พอเดินออกมารับปรากฏว่ามันมีผู้ชายมาแปลกเปรี้ยวก็เลยโดดกำแพงหนีหรือว่าหนีได้
แต่ว่าสามีเปรี้ยวกับพี่ชายของเปรี้ยวโดนจับพร้อมยา
คือที่เล่ามากำลังจะบอกว่านี่ทำให้บาดหมาง

เข้าใจดิฉันขอกลับมาอันนี้ก่อนค่ะธนายนพดลคือ
บาดหมางเข้าใจทีนี้พอน้องแอ๋มขึ้นรถแล้วที่บอกว่ามันมีจังหวะที่รถคันที่ว่าขับออกนอกเมือง
เมื่อวานที่บอกว่าเขาตั้งใจจะเอาไปถ่วงน้ำเนี่ยแปลว่าอะไร
อย่างนี้นะผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้
พอเขาเห็นแอ๋มนะฮะที่ร้านเหล้าดนตรีที่ว่าเนี่ยทั้ง
ทั้งกลุ่มฆ่าและคนที่โดนฆ่าน้องแอ๋มและพยานมันเห็นกันหมดเนี่ย
ปรากฏว่าเขาก็ออกมามาคุยกันก่อนที่ร้านลาบก่อน
พอคุยที่ร้านลาบปรากฏว่าเขาใช้ความสนิทกันระหว่างเอิญจำเลยที่สองเนี่ยกับแอมเนี่ย
ก็ในคำให้การเลยเนี่ยก็คือว่าได้บอกแอ๋ม
บอกว่าตอนนี้มีผู้ชายจะพาไปเที่ยวด้วยแล้วเป็นกระเป๋าหนักด้วยไปด้วยไหม
แล้วไปรออยู่ที่ไหนแอมก็บอกว่าถ้างั้นจะรออยู่เซเว่นตรงนี้ อ่า
ทางเปรี้ยวกับกลุ่มนี้ก็สั่งให้วสินขับรถมาที่เซเว่น

เปรี้ยวไปซ่อนอยู่หลังก่อนเพราะว่าถ้าแอมเห็นเปรี้ยวแอมไม่ขึ้นรถนะ ค่ะ
แล้วก็จำเลยที่สองเอิญก็เปิดกระจกลงแล้วก็ควักมือเรียกแอ๋มว่า
เนี่ยเนี่ยพี่ที่เขาจะพาไปเที่ยวก็คือวสิน
จนแอ๋มขึ้นรถทีนี้เรียนอยากจะทราบว่า
เดี๋ยวต้องต้องได้คำตอบนี้ก่อนไม่งั้นไป ต่อไม่ได้คือตกลงรถคันนี้จริงๆมุ่งหน้าออกนอกเมือง เมื่อวานนี้เล่า เดี๋ยวก่อน ที่มุ่งหน้าออกนอกเมืองเพราะ ครับมุ่งหน้านอกเมือง ระหว่างนั้นไปซื้อเชือก
ต้องการจะเอาไปถ่วงน้ำอันนี้เมื่อวานบอกดิฉันแบบนี้เปล่า ครับใช่
ตั้งใจจะไปถ่วงน้ำก่อน
โดยที่ที่บอกว่าตั้งใจจะเอาไปถ่วงน้ำคือตอนนั้นคนในรถคิดว่าแอ๋มตายหรือยังคะ
ทุกคนรู้ รู้ยัง

สลบอยู่คือคือสามคนตี

ตอนที่สลบเนี่ยรู้ว่ายังมีลมหายใจไหมคะ?

ตั้งใจจะเอาไปถ่วงน้ำเหรอ คือตั้งใจคือ
คืออย่างนี้ครับพอขึ้นรถมาสามคน
เปรี้ยวก็ออกมาจากด้านหลังที่ซ่อนตัวแล้วมาล็อกคอ
พรกรทั้งแจ้ทั้งทั้งเอิญก็มาตีช่วยกันเลย
หลังจากนั้นก็กดกันอยู่นั่นแหละ
พอกดมากจนแอ๋มสลบเนี่ยก็เลยลงไปซื้อเชือกมาผูกเลยวันนี้
หยุดก่อนเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้ได้
เพราะจังหวะออกไปแล้วซื้อเชือกกับสลบ
หรือคิดว่าเสียชีวิตเนี่ยมันชี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ตอนวกรถกลับเข้ามาแล้วซื้อถุงดำ
อุปกรณ์อื่นในร้านสะดวกซื้อพร้อมกันกับซื้ออื่น
ในร้านวัสดุก่อสร้างอันนี้บอกหมดเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คือทนายนพดลพยายามจะบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าเป็นไตรตรองแน่
เพราะว่าชั่วระยะเวลาตั้งแต่ตอนที่พาตั้งใจจะออกไปถ่วงน้ำ
ตอนนั้นที่แวะซื้อเชือกระหว่างทางเนี่ยมันก็ไต่ตองและชั้นหนึ่ง

แล้วตอนที่วกรถกลับมารอจนเช้าไปร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ร้านอุปกรณ์เปิดอุปกรณ์ก่อสร้าง

อันนี้มันก็อยู่ในระยะเวลาที่ทนายนพดลมองว่า

ไต่ตองแล้วก็ไต่ตองอย่างมากไต่ตองสองอย่างเลยนะ
ลงไปซื้อถุงดำเพื่อไต่ตองเอามาฆ่าให้ตาย
และลงไปซื้อพวกเลื่อยธนู
ซื้อถังซื้อปูนซีเมนเพื่อจะหั่นแล้วก็ซ่อนศพด้วย

คือชัดเจนแน่ว่าตอนซื้อถุงดำที่ร้านสะดวกซื้อ
กับซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างคือช่วงเวลาเดียวกัน

และมีกล้องวงจรปิดหรือว่าเจ้าของร้าน
ร้านก็มาชี้ตัวด้วยแล้ววงจรปิดก็มี
คือไต่ตองว่าเดี๋ยวจะเอาถุงดำเนี่ยขึ้นมาผูกคอให้ตาย
แล้วไต่ตองไปซื้อมีดกับเลื่อยธนูแล้วถัง
แล้วปูนซีเมนเพื่อจะไปฝังแล้วก็โบกไม่ให้คนเห็น
คือมันเป็นอื่นไม่ได้ถูกไหมคะในมุมของทนายที่สู้คดี
คือเดินลงไปซื้อของที่ร้านร้านสะดวกซื้อเนี่ย

ถ้าเป็นคนมีความยั้งคิดเนี่ยไม่ฆ่ากันตายเนี่ย
แล้วเดินเอากลับก็เหมือนกับว่าลงไปซื้อปืน
หรือลงไปซื้อมีดแล้วกลับขึ้นมายิงนะฮะ
ทีนี้ฉันขอลงรายละเอียดแบบนี้ค่ะ
ระหว่างที่เดินทางออกนอกเมือง

แล้วเขาบอกว่าเขาจะพาไปทำอะไรที่แหล่งน้ำ
เขาจะเอาไปโยนลงน้ำ
เอาลงน้ำโดยจะไปผูกใส่หินแล้วลงน้ำ

ตอนนั้นหมายถึงว่าพอซ้อมให้สลบแล้ว
เขาเห็นว่าแอ๋มเนี่ยดิ้นมากกลัวฟื้นมาอีก

เชือกเชือกอะเชือกอะไรคะเชือกใหญ่

ทีนี้ตอนระหว่างทางออกเมืองถูกไหมคะ

คือจังหวะตอนซื้อเชือกเนี่ย

รู้ ว่าแอ๋มแค่สลบครับ

ว่าเอาล่ะคิดว่าตายพังมือ

แต่จะไปผูกใส่ก้อนหินแล้วลงน้ำเลย

เดี๋ยวคนที่บอกว่าตอนนั้นที่คิดว่ายังไม่ตาย
เปรี้ยวพูดด้วยป่ะคะ

ตอนนั้นตอนนั้นก็บอกว่ายังไม่ตาย

คือเขามาบอกว่าตายตอนเช้าเลย

และทีนี้ที่ทนายบอกเนี่ยว่าคือ
เขารู้ว่ายังไม่ตาย

นี่ทางฝั่งโจทย์ใช้คำให้การว่าสินค่อนข้างมากเลยใช่ไหมในคดี

มันเป็นจำเลยสี่คนแล้วก็มีคนตายคนหนึ่ง
อ่าไม่ที่ฉันกำลังจะถามว่าคือคำให้การของวสินเนี่ยเอาพูดกันตรงๆคือมันไม่ไปกับเพื่อนคนอื่นเลย คือไม่ฮะคือตัวตัววสินเนี่ยโดนโดนโดนเข้ามาก่อน

ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายแหละเขา

เหมือนกับว่าก็ทำร้ายร่างกายแหละก็เลยตาย

พูดต่ออยู่เนี่ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้พูดเพราะฉะนั้นคือคำให้การของวสินเนี่ยจะจะ

ออกจากขอนแก่นไปที่เส้นบ้าน

จากซำสูงเนี่ยจะไปเส้นห้วยเม็ก

วันนี้โทรศัพท์สามเครื่องที่อยู่ด้วยกันบนรถ
คือมีโทรศัพท์ของเปรี้ยวโทรศัพท์ของวสิน

มันก็จะไปตามจุดซื้อเชือกระหว่างทางที่จะไปถ่วงน้ำใช่อ่า

ซื้อมาซื้อถุงดำที่ร้านสะดวกซื้อ
ทำไมทำไมเขาวกรถกลับมา

เพราะว่าคิดใหม่ว่าถ้าจะเอาไปถ่วงน้ำ

สู้ว่ามาเอาถุงดำผูกให้ตาย

แล้วก็ใส่ถังแล้วไปฝัง

เวลาแปดโมงสิบนาทีไปซื้อวัสดุที่ร้านนี้กล้องวงจรปิดมันก็จะเป๊ะเลย
คือมันตรงกับหลักฐานอื่นใช่ไหมคะคำให้การวสินไปตรงกับหลักฐานอื่น
กระทั่งว่าตอนหั่นศพเวลากี่โมงมันก็ตรงเป๊ะ
แล้ววันนี้ในระหว่างในระหว่างที่เอาศพไปทิ้งไปฝังเนี่ย
ไม่ถึงสามสิบกิโลไปเจอแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวออกเลี้ยวออกถนนลูกรัง
เลี้ยวตามทุ่งนาแล้วตอนระหว่างนั้นเอามีด

ธนูเอามีดทิ้ง คือทนายจะเล่าว่า
ตรงหมด สิ่งที่วสินให้การมันก็ยิ่งมีน้ำหนักเพราะทุกอย่างที่เขาให้การมันตรงกับหลักฐาน นี่
ติของน้องแอ๋มที่ตายตลับแป้งเนี่ย
บอกตรงว่าตำรวจไปหาอีกห้าปีก็ไม่เจอ
แต่ว่าเพราะคำให้การก็เลยไปหาเจอ
ก็เลยยิ่งมีน้ำหนักไปสอดรับกับหลักฐานวิทยาศาสตร์อื่น
ด้วยหลักฐานอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ทีนี้เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตั้งใจออกนอกเมืองไป
หาแหล่งน้ำและวกรถกลับมาจนกระทั่งรอร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเปิด

อุปกรณ์ที่ซื้อขึ้นมาถุงดำมาซื้อจังหวะตอนเช้าแล้ว ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างที่บอกมีเลื่อยใช่ไหมคะ
มีเลื่อยมีถังมีอะไรนะ

ทำให้ทั้งหมดที่ทนายเล่ามา
มันเป็นการบอกว่าตั้งแต่จังหวะที่ออกไปนอกเมือง
แล้ววกรถกลับมาจนเช้าซื้อเนี่ย

ไต่ตองสองชั้นแล้วไต่ตองทั้งฆ่าคนตาย
และไต่ตองในการที่จะเอามีดมาหั่นศพเขาด้วย

แล้วมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างและถุงดำตอนเช้า

ตั้งแต่ห้านาฬิกาจนถึงแปดโมงเสร็จ
แล้วเอาเข้าไปหั่นศพประมาณเก้าโมง
แล้วเอาศพออกจากเอาศพออกจากรีสอร์ท
กล้องวงจรมันก็จะจับมาประมาณประมาณสิบโมงเช้าแล้วฮะอ่า
คือจังหวะเวลาที่สู้กันในศาลนะคะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเขาสู้กันข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมาย
แต่เวลาสองสามชั่วโมงนี้เนี่ย
กับการไปซื้ออุปกรณ์ในช่วงเช้า

หรือมันมีแนวพิพากษาของศาลฎีกาอะไรไว้ไหมคะ คือคือคือคือมีแนวพิพากษาอย่างนี้นะฮะถ้าถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง นะฮะถ้าเกิดว่าทะเลาะกันตอนเนี้ย แล้วปรากฏว่า
อยู่ไปซื้อหมูอยู่เฉียงหมูมีมีดพอดีทะเลาะปุ๊บ

แล้วเดินกลับไปอีกประมาณอีกบ้านอีกหลังหนึ่ง

ถึงกลับเดินไปเอาปืนแล้วเดินกลับมา

ว่า จะเป็นอย่างไรก็แล้ว
แต่คุณลงไปซื้อถุงดำที่ร้านเซเว่น

แล้วเดินเอาถุงดำขึ้นมาบนรถแล้วมาผูกคอเขาเนี่ย

มันมันไม่ได้คือเจตนาฆ่าคนตายโดยเจตนาคือ
มิได้มีการคิดไว้ก่อนแต่โมโหนะขณะนั้นทะเลาะกันนั้น
หรือว่าถูกบังคับจิตใจ
ข่มเหงอย่างร้ายแรงฆ่าเลย
นี่คือ นี่คือฆ่าโดยเจตนา
เดี๋ยวอันนี้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วตั้งแต่ช่วงแรกนะคะ
ที่บอกว่ามันชัดเจนที่มีการพิสูจน์ในศาล
ว่าไม่ได้ตายจากการใช้มืออุดเอิดอะไรทั้งนั้น
แต่มาจากถุงดำที่ซื้อตอนเช้า
ช่วงที่สองที่เล่าคือคิดตั้งแต่ตอนขาออกนอกเมือง

แล้วตอนนั้นคำให้การวสินก็สอดรับว่าเขายังไม่ตาย
แล้วคนในรถก็รู้ว่าแอ๋มยังไม่ตาย
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างรวมถึงถุงดำ
ซึ่งทำให้แอ๋มตายถูกไหมคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาการเขียนคำอุทธรณ์สำคัญมากนะคะคุณผู้ชม
ในสาระสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะดิฉันไม่รู้เขาเขียนกันแบบไหน
แต่ทนายเนี่ยมีสองเรื่องหลักคือหนึ่งต้องต้องถึงสิ
ข้อหาฆ่าโดยไตรตรองเนี่ยต้องถึงและสองคือ
เปรี้ยวไม่ได้สำนึกเลยในมุมมองของทนาย อ่า เขาไม่ได้เขาไม่รับสารภาพ
ทำไมถึงได้รับลดโทษซึ่งมีคนถามที่ฉันมาเยอะเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมว่าเอ๊ะลดโทษเนี่ยตกลงยังไงเพราะว่าท่าทีที่ออกมาในข่าว
มันอาจจะถูกมองได้ว่าเขารับสารภาพเพราะมันจำนวนหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยหวานได้ทุกที่ที่มีพาเลส
ส่วนหนึ่งว่าสารท่านจะลงที่ข้อหาไหนคือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านายบอกว่า
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทนายบอกว่าต้องอุทธรณ์ด้วยก็คือการลดโทษ

ทีนี้เรียนไปที่เปรี้ยวเป็นหลักเลยนะคะ

คือถ้าอ่านตามข่าวสารท่านลดโทษให้เนื่องจากคำให้การเป็นประโยชน์

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สารท่านก็เลยลดโทษให้หนึ่งในสาม
คำถามคือที่ทนายคิดว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยตรงไหน?

คือผิดมาตราเลยอันนี้อันนี้ด้วยด้วยความเคารพต่อคำพิพากษา
แต่ว่าเมื่อทนายจากอุทธรณ์ก็คือไม่เห็นด้วยในประเด็นที่ใต้เท้าได้ได้พิพากษา
แล้วก็ในการจัญญาบันเป็นทนาย
นะฮะในในในเรื่องดังกล่าวนี้แม้กระทั่งว่ารถวันเดียวถ้ามันไม่ถูกมันไม่ได้นะ

ไต่ตองฆ่าคนเลยไต่ตอง

เขาไปสู้มาตราสองเก้าศูนย์ว่าทำร้ายร่างกายโทษต่ำมากนะทำร้าย ร่างกายแล้วพลั้งมือทำให้ตาย อา อืม
สารตัดสินออกมาที่สองแปดแปดฆ่าคนตายโดยเจตนา
เขาไม่ได้รับสารภาพเรื่องฆ่าคนตายโดยเจตนา
ถ้าเขารับสาภาพว่าฆ่าคนตายโดยเจตนาคือ

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมจำไม่ได้ฉันยังจำไม่ได้เลยมาตรา
คือโจทย์เนี่ยต้องการให้ผิดที่ฆ่าโดยไตรตรอง
ในขณะที่ทางเปรี้ยวเนี่ยนะคะสู้ว่าพลั้งมือ ทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
นี่ไม่ใช่เป็นการรับเป็นการต่อสู้เลยนะครับ

ใช่เดี๋ยวก่อนใช่ไหมอันนี้คือคนละมาตรา
แต่ที่สารท่านลงโทษเนี่ยคือท่านลงตรงนี้ท่านลงอีกมาตราหนึ่ง

ทีนี้ที่ทนายบอกคือว่าถ้าจะลดอันนี้ในทางกฎหมายใช่ไหม

คือเหมือนกับว่ารักทรัพย์คุณก็รับสารภาพรักทรัพย์ก็ลดครึ่งหนึ่ง
เข้าใจแต่ทีนี้ไอ้การรับของเปรี้ยวและพวกเนี่ยมันไปอีกมาตราที่เขาสู้
ไม่ได้ลงไม่ได้รับที่มาตราที่สารลงถูกไหม
เขาไม่รับว่าเขาฆ่าคนตายไม่ไม่ได้รับตามที่สารลง
ก็เลยทำให้ทนายบอกว่ามองว่าตามข้อกฎหมายแล้วเนี่ยทนายจะสู้ตรงนี้แหละ

คือเขาปฏิเสธเลยแหละเอาตรงๆเขาปฏิเสธเขาสู้ก็ดีนะเนี่ย
เขาสู้คดีนะว่าเขาทำร้ายร่างกายเขาปฏิเสธเลยนะ
อันนี้คือข้อกฎหมายถูกไหมคือสารลงมาตรานี้ถ้าเขารับมาตรานี้แล้วลดโทษ

ก่อนที่ผมเคยมาพูดตรงนี้ตอนนั้นฟ้องผมผมเคยคุยนอกรอบกับคุณ จอมขวัญ
ฟ้องไต่ตรอง ผมยังบอกว่าถ้าเขาถ้าเขาสำนึกเขามารับว่าได้ได้ค่าแล้วล่ะ
คือรับเจตนาฆ่า อันนี้เขาปฏิเสธทั้งเจตนาฆ่า และก็ไตร่ตรองฆ่า
แต่แต่มาสู้ประเด็นว่าทำร้ายร่างกายมันออกอีกมาตราหนึ่งแล้วก็สู้จนถึงวันสุดท้าย
จนสิ้นสุดเลยไม่มีคำว่ารับสารภาพว่าฆ่านะแต่แต่ว่าจะมาเป็นประโยชน์กับคดีได้ไง
เพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเป็นการสู้ด้วย แล้วเราเราสู้เราสู้ไป สู้เป็นสู้เป็นความเท็จด้วยนะ อา
ถ้าพูดจริงนะถ้าการพิสูจน์นะบอกว่าหมอก็บอกว่าถุงดำผูกแล้วทำให้ตาย
เขาบอกว่าถุงดำตายแล้วก่อนจะผ่าศพแล้วก็เอาไปผูก
คือทั้งหมดนี้ที่ทนายบอกมาคือ ไม่มีประโยชน์
คือไม่ได้ให้การเป็นประโยชน์อะไรเลย
ก็เหมือนกับว่าการตายถุงดำในผูกก่อนก่อนที่จะตาย
แต่เขาสู้ว่าตายแล้วเขากลัวเห็นหน้าคนตาย
เหมือนกับว่าถ้าเอาไม่เอาความจริงมาพูดยิ่งยิ่งหนักเขาอีก
ในขณะที่ทางนู้นเขาสู้อีกข้อหาหนึ่ง

คือรับสาภาพสั้นนะรับสาภาพนะ

ตำรวจเขาถ่ายวีโอไว้ตลอดทางเลยนะ
เพราะเขาจะไปจับพวกที่มารอรับที่โรงแรมด้วย

อันนี้คือที่จะบอกเหมือนกันเพราะเมื่อวานพูดแบบนี้

คดีนี้คดีนี้คือทนายก็มองว่าจำนวนเหมือนกัน
จำนวนต่อหลักฐานเพราะว่าคนตายอยู่ในมือคน
คุณรับสารภาพว่าไปผ่าศพ

อ่าเข้าใจเดี๋ยวจะบอกว่าเอาเท่านี้ก่อน
เพราะว่าเราจะตามคดีนี้ต่อแน่นอน
แต่เข้าใจทั้งหมดทั้งข้อเท็จจริงที่สู้กัน

และข้อกฎหมายที่ทนายบอกว่าต้องอุทธรณ์ด้วยว่า

ทนายวันนี้ขอบคุณอุตส่าห์บินมาฝนตกด้วย

คุณผู้ชมคะเราตามคดีนี้กันต่อแน่นอนนะคะ
เพราะว่าต้องสู้กันอาจจะระยะหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ

อีกสักครู่คุณภาคภูมิและคุณเขมสอนรออยู่อีกหลายข่าว